ส่วนสาวคนนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าปีที่ผ่านมากับปีนี้
เพราะว่าเธอได้ไปประเดิมผลงานการภาคหนัง
กับ Walt Disney Studio เป็นครั้งแรกนะคะ
ก็คือการประเดิมภาคเสียงภาษาไทยให้กับภาพยนตร์เรื่อง
ซึ่งใบเฟิร์นก็บอกว่าโอ้โหเธอตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมาก
เพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์ในดวงใจของใครหลายคนของคุณด้วยใช่ไหมคะ

ตัวเธอเองบอกว่าก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะเธอเชื่อว่า
เธอทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากที่สุดแล้วจ้า

อย่างที่บอกว่าหนูก็หนูก็ส่งเทปแคสมา

แล้วก็มีโอกาสได้ทำครั้งหนึ่งมันก็ในฐานะนักแสดงเนาะ
ฝันครั้งใหญ่แล้วก็ตั้งใจทำให้ดี

รู้สึกว่าณวินาทีที่หนูทำอยู่ในห้องอัดกัน

มันก็ต้องดีที่สุดแล้วจนจนมันออกมา
นอกจากนี้นะคะใบเฟิร์นก็เผยถึงรูปสุดเซ็กซี่
ริมสระว่ายน้ำที่เธอโพสต์ลงไปโอ้โหคุณค่ะ
คือหลังจากที่เธอโพสต์ลงไปนะคอมเมนต์เพียบเลย
ดูมีทั้งเพื่อนที่มาคอมเมนต์รวมไปถึงใครรู้ไหม

ดดดี้ใบเฟิร์นแดดดี้เตรียมไม้เรียวไว้แล้วนะ

จากคุณพ่อสุดห่วงหรือเปล่าไปฟังกันจ้า
พ่อเกียร์ไม้เรียวพ่อแกล้งค่ะ

ดอยชอบเล่นไอจีแล้วก็แบบศัพท์ไหนที่วัยรุ่น
พ่อรู้หมดพ่อรู้หมดมันไม่เห็นอะไร
ตั้งแต่ขอบสระกับคอหนูเลยนะคะพ่อไม่เคยไม่เคยว่าเลย
เขาก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันแบบเฉพาะทำงานอะไรอย่างนี้
คุณพ่อก็ห่วงไปงั้นแหละลูกสาวสวยขนาดนี้

แบบว่าชุดว่ายน้ำกำลังน่ารัก คือครอบครัวนี้เขาสนิทกันมาก